ชาวบ้านลงคลองงมหอยแครงจะเอามาทำอาหาร

ไม่ใช่เม็ดข้าวสารนะ

บ้านบอกหูเม็ดเล็กสวยเหมือนกัน

เม็ดมุกนี้เจออยู่ในหอยแครงนะ
ผู้โชคดีที่พบและครอบครองไข่มุกจากหอยแครงเนี่ย
ก็คือคุณธนัญญาธนาพรอายุห้าสิบสามปี
อยู่บ้านเลขที่หนึ่งสองทับสามหมู่เก้าตำบลคลองปูนอำเภอแกลงจังหวัดระยอง
คุณธนัญญาบอกว่าหอยมุกไข่มุกเนี่ย
ลักษณะมันเป็นรีเรียวเหมือนเม็ดข้าวสาร

ความใหญ่ก็อย่างที่บอกไปมันประมาณสักเม็ดข้าวสารนะคะ
ไม่ได้ใหญ่มากแต่ว่ามันก็พอเห็นชัด
ลักษณะสวยงามและเหมือนไข่มุกเลย
คุณธนัญญาบอกว่าตัวเองเนี่ยไปหาปูหากุ้งงมหาหอยแครงที่ลำคลองเป็นประจำเลยค่ะ
แต่หามากี่ครั้งก็ไม่เคยเจอไข่มุกแบบนี้
แต่วันนี้ได้เจอรู้สึกตื่นเต้น
เธอบอกว่าอย่างนี้จะนำหอยแครงที่ได้เนี่ยเอาไปย่างที่เตา
แต่พอดีว่าย่างนานไปหน่อยเนื้อหอยแครงก็เลยแห้ง

แห้งติดเปลือก แต่ไอ้ที่เจอยังขาวใส

ใสแข็งอยู่ในเปลือกหอย
จริงตอนแรกเธอก็บอกไม่รู้ว่ามันคือไข่มุกจริงหรือเปล่า
ก็เอามาเช็ดถูดูเฮ้ยมันเงาแววเฮ้ยมันใช่อะ
หลังจากที่เจอไข่มุกดีอกดีใจอะค่ะ
แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามุกที่เจอมันมีมูลค่าแค่ไหน
คือลักษณะแบบนี้ยังไม่รู้จริงบอกไม่ได้ฟันทงไม่ได้
ก็จริงก็เลยอยากจะให้หน่วยงานหรือผู้รู้มาช่วยดูให้หน่อย
คือถ้ามันมีมูลค่าคุณธนัญญาก็บอกว่าขายนะ

ใครสนใจก็ขายนะมาซื้อได้เลย
ก็ค่อยว่ากันไปตอนนี้ก็รอตรวจสอบก่อนนะว่าตกลงมันเป็นมุกจริงไหม
หรือมันเป็นแคลเซียมเป็นกระดูกหรือเป็นอะไร